คุณผู้ชมยังคงอยู่กับเช้าสดใสนะคะกับดิฉันสุภัสรามหาคามิน
ช่วงนี้ไปดูภาพความดีใจท่ามกลางความแห้งแรงของน้ำกันหน่อยนะคะ
พูดถึงบึงสีไฟเขาก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดพิจิตร
ก่อนหน้านี้รายการรถปลดทุกข์ได้ลงพื้นที่ไปแล้วนะคะ
บึงสีไฟตอนนี้น้ำน้อยมากมากและทำให้เจ้าหน้าที่เข้าไปขุดเจาะบ่อบาดาล
หวังที่จะมีน้ำขึ้นมาปรากฏว่าประสบความสำเร็จค่ะทำให้ชาวพิจิตรนี่ดีใจค่ะ
ไปเที่ยวชมน้ำพุ่งจากใต้ดินซึ่งเป็นการคาดการณ์ว่าน้ำนี้นะคะ
จะมาเติมน้ำในบึงสีไฟ และจะทำให้มีน้ำเพียงพอในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ
บ้านจำนวนหนึ่งนะคะพากันไปเที่ยวบริเวณบึงสีไฟที่จังหวัดพิจิตรค่ะ
เป็นบึงน้ำขนาดใหญ่พื้นที่กว่า ห้าพันสามร้อย ไร่
ใหญ่เป็นอันดับสามของประเทศนะคะก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัด
แล้วก็เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืด ตลอดจนพื้นที่ชุ่มน้ำที่นกนานาพันธุ์กว่า สี่สิบแปด ชนิดอาศัยอยู่ค่ะ
แต่ว่าจากสภาพความแห้งแรงแล้วก็ฝนทิ้งช่วงเป็นเวลานาน
ทำให้บึงสีไฟนั้นน้ำแห้งขอดนะคะจังหวัดพิจิตรรวมทั้งหลายภาคส่วนค่ะ
โดยนางฉัดพรราชดุษฎีผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมทั้งเอกชน
พยายามหาทางสู้กับภัยแล้งค่ะ หาทางเพิ่มน้ำให้กับบึงสีไฟด้วยการขอน้ำจากกรมชลประทาน
ขอน้ำไป แปด ล้านลูกบาทเมตรจากเขื่อนนเรศวรซึ่งไหลผ่านแม่น้ำน่าน
ระบายเข้าสู่คลองเข้าตอกไหลเข้าไปบึงสีไฟ
ตลอดจนตั้งโครงการขุดเจาะบ่อบาดาล หก บ่อด้วยกันนะคะ แล้วก็ตั้งเป้าว่าสงกรานต์ปีนี้
บึงสีไฟจะต้องมีระดับน้ำสูงไม่น้อยกว่า หนึ่ง เมตรในพื้นที่ หนึ่งร้อย ไร่
บริเวณสาลาบึงสีไฟและสาลาเก้าเหลี่ยมก็จะต้องมีน้ำ
เติมเต็มให้กับนักท่องเที่ยวและชาวพิจิตรมีน้ำเล่นในช่วงเทศกาลสงกรานต์
ปฏิบัติการนี้เริ่มเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เองนะคะแล้วประสบการณ์ก็คือ
ประสบความสำเร็จจากการขุดเจาะบ่อบาดาลขณะนี้มีน้ำจากการขุดเจาะบ่อบาดาล
พุ่งขึ้นมาทุกบ่อนะคะจากหกบ่อและมีน้ำพุ่งจากใต้ดินสูบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
วันละหนึ่งหมื่นคิวคาดว่าในช่วงสงกรานนี้จะมีน้ำไม่น้อยกว่า
หนึ่งแสนแปดหมื่น คิวเท่ากับว่าจะมีระดับน้ำสูงไม่น้อยกว่าหนึ่งเมตรนะคะ
ก็ถือว่าเป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ วันหยุดที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวและก็ประชาชนเดินทางมาพร้อม
ถ่ายภาพน้ำที่พุ่งจากใต้ดินไม่ใช่น้ำผู้นะคะ
แต่ว่าเป็นน้ำที่เกิดจากการขุดเจาะบ่อบาดาลนะคะ แล้วก็มีความหวังกันว่าสงกรานต์ปีนี้
ชาวพิจิตรจะมีน้ำเล่นอย่างแน่นอนค่ะ เรื่องนี้นางสุรินทร์ตุงคสิริเป็นชาวบ้านในตำบลโรงช้างอำเภอเมืองพิจิตรเปิดเผยว่า
ดีใจนะคะที่เห็นบึงสีไฟมีน้ำอีกครั้ง แล้วก็คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวกลับมาเที่ยวพักผ่อนที่บึงสีไฟอีกครั้งค่ะ